ดูสาวสวยคนนี้กันหน่อยค่ะบอกเลยว่าเป็นแม่ค้าคนสวยคุณแตงโมนิดานั่นเอง
วันก่อนเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นข่าวกันบ้างแล้ว
ก็เลยขออัปเดตหน่อยละกันในเรื่องของความสวยความงามของแม่ค้าคนนี้นะคะ
นี่ใบหน้าของคุณแตงโมก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวลือต่างนานาความดราม่าต่าง
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเท่าที่เราสังเกตค่ะคุณแตงโมกลับมาสวยเป๊ะเป็นปกติแล้วนะ

แล้วคุณแตงโมบอกด้วยว่าหน้าตอนนี้เริ่มเข้าที่มากแล้วจริงแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ยังมีเรื่องกังวลอยู่เพราะว่าบริเวณคางของคุณแตงโมเนี่ยคุณแตงโมบอกยังรู้สึกชาอยู่
เดี๋ยวไปอัปเดตความสวยของคุณแตงโมกันหน่อยค่ะ
ค่อนข้างเข้าที่แล้วค่ะแต่ว่าคางยังชาอยู่กังวลค่ะกังวลเพราะยังเพราะมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราก็แบบเราไม่รู้ว่ามันจะหายดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่
มันยังก้ำกึ่งระหว่างจะเล่นละครได้ไหมหรือจะเล่นไม่ได้มันยังก้ำกึ่งอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าจะยังไม่ได้แบบว่าเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่เธอจะรู้สึกนะคะ
แต่ดูรวมสวยปังแล้วนะคุณผู้ชมดูนี่นะคะล่าสุดเนี่ยคุณแตงโมเข้าไปรับงาน
หลายคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยแตงโมเปิดตัวแฟนใหม่ไม่ทันไรข่าวดีแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวหน้าเหมือนคุณเป้ยปานไหว้
สวยแต่ว่าคุณแตงโมบอกว่าใจเย็นก่อน
ข่าวดีเนี่ยยังไม่มีมาแต่ก็ยอมรับว่าตั้งแต่มีคุณเบิร์ต

ทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้นจริงค่ะ
บางคนถามว่าไปแต่งงานจะแต่งงานอีกแล้วเหรอ?

ชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะแบบมีเขาไว้อยู่ข้างด้วย

เราเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย
คนแบบนี้แหละที่จะเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะต้นแบบให้กับเราได้